นาคาน้อยณขณะนี้เป็นข้อพิพาทกันว่าตกลงแล้ว
เอกสารสิทธิ์ในการครอบครองที่ดินเนี่ย

ในขณะนี้เองก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันว่า
ตกลงแล้วเรื่องนี้จะจบลงอย่างไรนะครับ
จากกรณีที่ถ้าหากว่ามีการตัดไม้ทำลายป่า
หรือถูกบุกรุกพื้นที่ป่าบนเกาะนาคาน้อยนั้น

เพื่อให้สารพิจารณาและมีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราว
ในขณะที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจังหวัดภูเก็ต
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบณขณะนี้แล้วนะครับ
ว่าตกลงเนี่ยมีการตัดไม้ทำลายป่าจริงหรือไม่
ติดตามความคืบหน้าคดีนี้พร้อมกันครับ
คุณผู้ชมครับในวันนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะครับ
นายโชคดีอมรวัฒน์ร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เข้าตรวจสอบที่ดินของบริษัทภูเขาหกลูกจำกัด
ซึ่งเป็นเอกสารสิทธิ์นสสามกเลขที่ สาม
เนื้อที่ ยี่สิบสี่ ไร่เศษ บนเกาะนาคาน้อยที่ตำบลปากคลอกอำเภอถลาง
อยู่ติดกับที่ดินของครอบครัวฮิรันพึกนะครับ
ก็ก่อนหน้านี้มีนักแสดงชื่อดังคุณภูริพิธีกรชื่อดังอย่างคุณหนุ่ยพงศุข
ที่เพิ่งมีการให้สัมภาษณ์ในถามตรงๆเนี่ยออกมาเปิดเผยผ่านสื่อโซเชียลมีเดีย
โพสต์ข้อความระบุว่าคนของบริษัทดังกล่าวนั้นอ้างว่า
มีอาวุธครบมือและมีเครื่องจักรกลขนาดใหญ่เตรียมเข้าไปแผ้วถางป่าบนเกาะ
จากการตรวจสอบในวันนี้พบเพียงคนเฝ้าพื้นที่จำนวนประมาณ สองสาม คนนะครับ
ซึ่งรับจ้างทำทางเดินเป็นขั้นบันได ด้วยการใช้ปูนหยอดเป็นทางขึ้นด้านบนเกาะ
แต่ยังไม่พบการแผ้วถางทำลายทรัพยากรสิ่งแวดล้อม หรือการตัดต้นไม้ขนาดใหญ่
รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนั้นบอกว่าขณะนี้กระบวนการเพิกถอนเอกสารสิทธิ์
ตามที่มีการร้องเรียนกรมที่ดินตั้งคณะกรรมการสอบสวนเพื่อเพิกถอนตามมาตรา หกสิบเอ็ด
แห่งประมวลกฎหมายที่ดิน แล้วก็อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานที่เป็นเอกสารและพยานบุคคลครับ
มีระยะเวลาในการโต้แย้งสิทธิ์เนี่ยสามสิบวัน ซึ่งจะครบกำหนดก็ ยี่สิบสี่ เมษายนนี้นะครับ
โดยคณะกรรมการจะประชุมนัดแรกวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน
และคาดว่าต้นเดือนพฤษภาคมนี้น่าจะทราบผลการสอบสวน
ยืนยันด้วยนะครับว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
หากยังไม่มีการพิสูจน์ชัดเจนก็ยังถือว่าเป็นที่ดินที่ถูกกฎหมาย
นี่คือในมุมของรองผู้ว่าของภูเก็ตนะครับ
ในขณะที่ผู้บัญชาการสำนักคดีคุ้มครองผู้บริโภคและสิ่งแวดล้อม
บอกว่าเรื่องนี้ได้แจ้งให้เครือข่ายป่าไม้ในพื้นที่เข้าไปดูแล
เพื่อป้องกันไม่ให้มีการตัดไม้ทำลายป่าแล้วครับ
รับด้วยนะครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่อนข้างน่ากังวล
เพราะหากตัดต้นไม้บนเกาะนาคาน้อยจริงจะส่งผลกระทบต่อประเทศเป็นอย่างมาก
เนื่องจากกระบวนการตรวจสอบหนังสือรับรองการทำประโยชน
และอยู่ระหว่างการตั้งคณะกรรมการเพิกถอนของกรมที่ดิน
แต่ถ้าหากกระบวนการเพิกถอนนสสามกฉบับดังกล่าวใช้เวลานานเกินกว่าที่จะยับยั้งให้กลุ่มคนเข้าไปตัดต้นไม้
ก็แนะนำให้ผู้ได้รับผลกระทบนั้นสามารถไปฟ้องร้องต่อสารปกครองนะครับ
เพื่อให้มีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวได้
ด้านเจ้ากระทรวงยุติธรรมครับ พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ระบุชัดเจนนะครับว่าการใช้มาตรา สี่สิบสี่ เข้าไปดำเนินการจำเป็นต้องหารือ

เนื่องจากเกรงว่าอาจจะกระทบต่อหน่วยงานอื่นได้ครับ